แล้วมันก็มีท็อปปิ้งเยอะแยะมากมาย
มีส่วนผสมเห็นแล้วแบบอื้อหือ

ร้านนี้คือกล้วยปิ้งคิงคองคุณผู้ชมครับ
เจ้าเดียวในบ้านโป่งที่

เจ้าของคือคุณครองศักดาศรีสัง

จะธรรมดาให้มันกลายเป็น
ขนมหวานเป็นกล้วยปิ้งหน้าขนมหวานนะ

มีทั้งแบบดั้งเดิมเป็นกล้วยปิ้งธรรมดาก็ได้
คือเขาปิ้งแล้วเขาก็ผ่ากลางนะพี่เบิร์ต
แล้วก็เอาขนมหวานใส่ไส้เข้าไป

หรือเป็นกล้วยปิ้งภูเขาไฟก็ได้กำลังนิยม
เพิ่มมูลค่ากล้วยปิ้งธรรมดาธรรมดา

เผือกเอยข้าวเหนียว

ม่วงด้วยอะไรแบบนี้ก็ลาดเข้าไปกลายเป็นขนมหวานสูตรของเขานะครับ
น่ากินมากคุณผู้ชมรายได้งามด้วยตอนนี้นะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะจริงแล้วเขาปลูกกล้วยน้ำว้ามามากกว่าสิบปีแล้ว
ผลผลิตออกมาเขาก็ตัดมาขายหน้าบ้านทั่วไปพอจะมีรายได้บ้าง
แต่ช่วงที่กล้วยมันออกมาล้นตลาดมันขายไม่ทันบางครั้งกล้วยมันก็เน่าก็เลยทำยังไงดีนะ
มันก็จะเสียดายก็เลยคิดแล้วกันเราก็ปลูกกล้วยนี่ว่า
ก็ต้องเอามาแปรรูปซะหน่อยละกันทำเป็นกล้วยปิ้งขาย
ตอนแรกก็ทำเป็นกล้วยปิ้งธรรมดาธรรมดาปิ้งกับเตาถ่านนี่แหละคุณผู้ชมกับเปลือกไม้
แต่แหม่มันก็ธรรมดาไปถามว่าทำไมต้องปิ้งเตาถ่านเปลือกไม้
มันจะกระจายความร้อนได้ดีเริ่มปิ้งด้วยไฟอ่อนก่อนสักยี่สิบนาทีได้
ปิ้งต่อไปไฟจะแรงขึ้นแรงขึ้นพลิกกล้วยไปพลิกมาพลิกมาประมาณสักสิบนาทีได้
กล้วยมันจะเริ่มมีความหนึบหอมหอมอร่อยกินกับน้ำราดเขาแบบสูตรพิเศษของทางร้าน
ใครชอบธรรมดาก็ธรรมดาก็มี นะปิ้งเสร็จปุ๊บทุบๆให้มันแบนๆแล้วก็ราดน้ำไป ครับ
สมกับกะทิใส่ใบเตยเข้าไปเพิ่มเนื้อมะพร้าวน้ำหอมเข้าไป
โอ้โหไอ้มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะ
แล้วมันจะได้แบบน้ำเชื่อมสุดแสนอร่อยน่ากิน
เพิ่งเคยเห็นที่ใส่เนื้อมะพร้าวน้ำหอม ใส่มะพร้าวด้วย
ปกติเป็นน้ำธรรมดา นะฮะอันนี้ใส่มะพร้าวด้วยนะฮะแต่ละวันเนี่ยนะต้องเตรียมกล้วย ห้าสิบถึงหกสิบ หวีนำมาปิ้งนะฮะ ใช่ใช่
พอปิ้งธรรมดาธรรมดาเออมันก็ยังขายได้ไม่เท่าไหร่ก็เลยมาทำให้มันพิเศษขึ้นก็คือนี่นี่หน้าภูเขาไฟ นี่หน้าภูเขาไฟ
เด็กก็จะชอบ โอวัลติน เออใส่ภูเขาไฟเข้าไปคือแบบดั้งเดิมเนี่ยกลุ่มเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุชอบ อย่างเงี้ย เรียบร้อยเลยล่ะ
ถ้าเกิดแบบคิงคองไส้รวมเนี่ยเด็กวัยรุ่นก็จะชอบมากขึ้น นี่ไงนี่คือความความชาญฉลาดของพ่อค้า

เออลองเปลี่ยนแปลงให้มันทันสมัยมากขึ้น
จะไส้ไฟทองเม็ดขนุนไส้มันม่วงไส้เผือกมะพร้าวอ่อนข้าวเหนียวมูล
เจาะกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานนอกจากได้คนที่เป็นผู้สูงอายุแล้ว
วัยรุ่นเด็กวัยทำงานก็จะมากินมากขึ้น
สุดท้ายตอนนี้กำลังท็อปเลยกล้วยปิ้งภูเขาไฟราดท็อปปิ้งด้วยผงโกโก้หรือว่าช็อกโกแลต
เอาใจสาวกเด็กที่ชอบอยากจะกินแบบคืออยากกินกล้วยปิ้งอะแต่อยากกินแบบให้มันทันสมัยมากขึ้นอะ
คืออย่างร้านนี้นะก๊อฟถ้าพ่อแม่จูงลูกไปด้วยนะ
สมมุติพ่อแม่จะซื้อแบบดั้งเดิมนะลูกต้องสะกิดแม่ขอขอลาวาด้วยขอภูเขาไฟเมื่อกี้ด้วย
ได้ทุกกลุ่มได้ทุกกลุ่ม เนี่ยโดนเนี่ยเด็กโดนแน่ น่ากินแต่มันจะอ้วนนะ
ตั้งอยู่ที่ถนนบ้านดอนตูมเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เออเห็นแล้วก็แหมมันคงจะหวานน่าดู ผมขอไส้รวมแล้วกันผมชอบกินพวกมันม่วงพวกเผือกอะไรอย่างเงี้ย